แพ้แล้วผ่านรำคาญก็เลยเอาไม้ไปตีหัวเด็กซะเลย

เอาไม้สนุกนั่นแหละมาตีหัวเด็กเห็นไหม

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ก็ไปเลยค่ะอยู่ที่ริมถนนหลังวัดหลวงแพ่ง
ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า

น้องคนนี้คือเด็กชายธนเดชภูณทวี
ขวบเท่านั้นเอง ใช่ค่ะเป็นแผลยาวสิบเซนได้นะคุณ เด็กเนี่ยหัวร้างข้างแตกนะ
อยู่กลางหัวเลยทีนี้กู้ภัยต้องห้ามเลือดให้น้องก่อนค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรถามแม่ของน้อง
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าน้องชอบสนุกเกอร์มาก
แล้วก็จะชอบไปเดินดูเดินวนรอบโต๊ะ
เพราะว่าโต๊ะสนุกเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากบ้าน
แล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
เมื่อเกือบเที่ยงคืนลูกเดินกุมหัวกลับมา
แม่ผมเจ็บเนี่ยผมถูกลุงดำอะ
เขาเอาไม้สนุกเกอร์ตีที่หัวผม
ครับทีนี้สาเหตุก็คาดว่านายดำเนี่ยน่าจะอารมณ์เสีย

แล้วประกอบกับน้องเนี่ยเดินวนไปเวียนมารอบโต๊ะสนุกอยู่
ก็คงทำให้นายดำรู้สึกว่าเกะกะขวางหูขวางตาแพ้แล้วพานไง

หลังจากนั้นนายดำหนีไปเลยจ้ะขี่รถหนีไปเลย
แม่ของเด็กก็เลยไปแจ้งความที่สพฉะเชิงเศร้า
ให้ตามตัวในดำมาสอบสวนว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยอยู่ดีลูกฉันไม่รู้
โน่อิเหน่ด้วยทำไมต้องมาโดนไม้สนุก
ฟาดเข้าไปกลางหัวแผลยาวตั้งสิบเซนนะคะ